จนตอนนี้สิบสามวันมันนานมากพอที่จะทำให้ชาวบ้าน
แล้วคนที่ติดตามข่าวเนี่ยถอดใจไปแล้วว่าเสียแป้งไม่อยู่แล้วแหละบนเขาอะ
หากันนานขนาดนี้บีบกันนานขนาดนี้
ไหนบอกอยู่บนเขานี่สามวันไม่น่ารอดแล้วนี่สิบสามวันยังยังจับไม่ได้
ยังหาไม่เจอเลยลงเขาไปแล้วละมั้ง
วันนี้เราเลยไปถามพรานป่านะคะอดีตพรานป่าค่ะ
ชาวจังหวัดสตูนที่ก็เชี่ยวชาญการเดินป่าเทือกเขาบรรทัศน์ฝั่งจังหวัดสตูน
เขาบอกเมื่อสิบปีก่อนตอนเขาเป็นพรานเดินป่าเนี่ยนะครับ
ข้างบนเนี่ยเต็มไปด้วยร่องรอยของกลุ่มคอมมิวนิสต์อยู่เลย
ที่เขามาปักหลักอยู่บนเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านตระ
เพราะว่าอยู่ห่างจากทางขึ้นเขาฝั่งสตูนประมาณสี่กิโลเมตรเอง
เดินไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงก็มีความเป็นไปได้ที่เสียแป้งจะใช้เส้นทางหลบหนี
จากบ้านตระมาลงฝั่งสตูนนะเพราะลงมาได้สามเส้นทาง
มีน้ำตกวังสายทองถ้ำโกบแล้วก็ถ้ำภูผาเพชร
สามสถานที่ท่องเที่ยวของสตูนที่เชื่อมไปถึงบ้านตระได้
เสียแป้งก็อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันก็ได้เพราะเท่าที่เห็นเนี่ย
เห็นบอกว่าชอบบูชาเครื่องรางของขลังเมื่อก่อนนี้เวลามีโจร
มีอะไรที่เขาเคยมีข่าวกันอะขึ้นมาซ่อนตัวบนนี้เนี่ย
เขาบอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขามีคาถาอาคมพี่อุ๋ย
คาถาพรางตาบ้างคาถาปิดป่าบ้างเจ้าหน้าที่เดินผ่านยังมองไม่เห็น

เลยคิดว่าเสียแป้งก็อาจจะมีคาถาอาคมแบบนั้นหรือเปล่า
เพราะว่ามันน่าจะลงมาล้างแล้วซึ่งเดี๋ยวว่าผมแรกก้าวเก้า
แต่ว่าก็พบรอยก็รอยก็มันไม่แน่นอน บางทีคนก็จะเดิน
เปลี่ยนผ่านแล้วเป็นรอยได้ กลับ กลับได้แล้วเป็นรอยจากบ้าน
ทีมข่าวเราเลยไปที่ถ้ำภูผาเพชรนะคะ
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของสตูนค่ะที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเออ
นี่อาจจะเป็นหนึ่งเส้นทางที่เสียแป้งอาจจะใช้หลบหนีลงจาก
เขาบรรทัศน์ก็ได้ ทีมข่าวไปสำรวจบนถ้ำนะคะ
บันไดสามร้อยยี่สิบสี่ขั้นไปข้างบนบรรยากาศในถ้ำที่สวยงามมากนะ
มีหินงอกหินย้อยมีนักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปเดินสำรวจกันเยอะค่ะ
เรามีคุณจำเนียนนะคะเป็นไกด์นำเที่ยวถ้ำภูผาเพชรเป็นคนพาไป
แล้วก็บอกว่าถ้ำนี้เนี่ยมีทางเข้าออกสองทางทางแรกก็คือทางที่พาทีมข่าวเข้ามานี่แหละ
นักท่องเที่ยวเข้ามาตามปกติส่วนอีกทางหนึ่งอยู่บนภูเขาค่ะ
เป็นลักษณะป่าดิบชื้นเส้นทางสูงชันแล้วก็อันตราย
ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เสียแป้งจะใช้เส้นทางถ้ำภูผาเพชรจากบนเขาหนีลงมา
คุณจำเนียนบอกยากนะเพราะว่าคนนอกพื้นที่ไม่น่าชำนาญเส้นทาง
สามารถจะหนีลงมาทางนี้ได้แถมเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าถ้ำภูผาเพชร
เขาก็ปฏิบัติการเฝ้าระวังอยู่ตลอดก็ยังไม่เห็นความผิดปกติอะไร
ไม่มีนะเพราะว่า ด้านนอกที่ หอประชุมของหมู่หกก็ตำรวจอยู่อะ ที่
ต่างที่ลำบากเหมือนกันนะก้าวออก ลำบากนะ อ๋อลำบาก แล้วถ้าจะมาปักหลักอยู่อะไรแถวนี้มัน มันมันจะสบายกว่าฝั่งนู้นไหมฮะ ไม่รู้ลุงว่าอยู่ยากนะ ไม่อยู่ยาก เพราะว่า อืม ก็อยู่ยาก
มันไม่รู้จักกับชุมชนไง พานปลาอีกคนนึงที่ชำนาญพื้นที่จังหวัดสตูลนะคะ
ก็บอกว่าเชื่อว่าเสียแป้งน่าจะลงจากเขาไปแล้ว
เพราะว่าพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์เป็นป่าดงดิบ

และยิ่งถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ง่ายเลย
ถึงแม้จะเป็นพรานที่ชำนาญเส้นทางเอง

รานป่าชำนาญพื้นที่จังหวัดสตูนค่ะ
อีกคนนึงค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านตระ

คนนี้เป็นอดีตทหารพรานด้วยนะคะ

แกบอกแกชำนาญเส้นทางเทือกเขาบรรทัศน์มาก
เชื่อว่าถ้าเสียแป้งไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ย

ไหนจะสัตว์ป่าแมลงเอ่ยงูเอยสัตว์มีพิษเอ่ย
เจ้าหน้าที่ก็โดนกัดโดนกันมาแล้วหมดแล้ว
ยิ่งฝนตกนี่น้ำป่าก็ไหลหลากอีก

ทีนี้พอเราลองไปตรวจสอบความคิดเห็นของ
คนที่เชี่ยวชาญในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
ทั้งชาวบ้านเอ่ยพรานป่าเอ่ย
คิดว่าเสียแป้งยังอยู่บนเขาบรรทัศน์ไหม
อดีตพรานป่าคนแรกบอกเขาอาจจะมีคาถาบังตา

คุณจำเนียนไกด์ถ้ำภูผาเพชรบอกว่า
อยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่ที่รู้รู้ไม่ได้หนีมาทางภูผาเพชรแน่นอน อืม
ส่วน คุณชัยวัฒน์พรานป่าอีกคนก็บอกเหมือนกันว่า
น่าจะลงมาแล้วเพราะอยู่คนเดียวในป่าอยู่ไม่ได้ง่าย
แล้วคนสุดท้ายผู้ใหญ่แจ้งก็บอกว่าถ้ามีคนช่วยก็คงอยู่
แต่ถ้าไม่มีก็น่าจะหนีลงไปแล้วเหมือนกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับชาวบ้านที่หน้าอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างนะครับ
พัทธลุงเขาบอกตอนนี้เขาเดือดร้อน ออกไปทำงานไม่ได้
ขาดรายได้ในการเลี้ยงครอบครัว
แต่เขาเข้าป่าไปทำมาหากินไม่ได้อะ

อย่างเราไปคุยกับนี่ฮะชาวบ้านหมู่สองตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงนะครับ
อยู่ในพื้นที่หน้าอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
บอกปกติชาวบ้านมีอาชีพทำสวนยางพารา

จะไปหาปลาในอ่างเก็บน้ำแทน

รายได้เนี่ยไม่ใช่น้อยนะน้องมิ้น

เขาจะหาปลาแบบนี้ช่วงหน้าฝนได้เนี่ยสองเดือน

หลังจากมีปฏิบัติการตามล่าเสียแป้งนาโนต

หากยืดเยื้อชาวบ้านก็ยิ่งเดือดร้อน
ส่วนตัวเนี่ยชาวบ้านคนที่เราคุยด้วย
เชื่อว่าตัวเสียแป้งไม่อยู่แล้วล่ะ

ถ้าอยู่คงตายไปแล้วโอ้โหที่นี่เนี่ยอากาศกลางคืนเนี่ยยังหนาว
หนาวเย็นมากฝนตกแบบนี้อีกใครจะอยู่ไหว
บางคนบอกอยากให้เจ้าหน้าที่ จะอยู่ตรึงกำลังล่าเสียแป้งก็ได้
แต่อนุญาตให้เข้าไปหาปลาในอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างได้ไหม
ไม่ให้เข้าทั้งวันเนี่ยขอเข้าสักวันละสามชั่วโมงก็ยังดี
เพราะปกติเวลาไปหาปลาเนี่ยอยู่กันแต่บนเรือ ไปวางข่ายดักปลายิงปลาไม่ได้ขึ้นไปเหยียบบนเขาเลย
มันไม่น่าจะกระทบการทำงานของเจ้าหน้าที่อะ ค่ะ
จากแต่ว่าลงไปดินก็คือไม่ได้ลงไปเลย ไม่ได้ขึ้นไปเลยบนดอนนั้นยกกันในเรือ
นั่นเนี่ยซึ่งกาก็ว่าให้ได้ไปเข้าไปว่างนี้ว่างกัดแกว่า
ไอ้โยในเรือนี่วันหนึ่งสามชั่วโมงนี่ไม่ต้องเอามา
ก็แค่นั้นไอ้ได้ก้าวไปว่างเดี๋ยวกามไปว่างเดี๋ยวว่ารู้อยู่ว่าใกล้กี่คนเรืออันที่หน้าตาลยังอยู่กี่ลำซึ่งคนในบ้านเป้ไปห้าไม่ใช่คนนอก ซึ่งกลางคืนจะไม่ก้าวไปเลย อ่าเพราะว่าเขา

ในอ่างเก็บน้ำได้ไหม
ช่วงหน้าฝนเนี่ยสองเดือนเนี่ยปลามันเยอะ

เสียแป้งมันคงไม่มา ดำน้ำหลบอยู่อะไรอย่างนี้
ทุกผู้ชมครับมีคุณลุงคนหาปลาคนหนึ่งบอก
ตัวแกเนี่ยมีลูกห้าคนนะแกเนี่ยมีลูกห้าคน
ฮะเพราะปกติช่วงนี้จะออกหาปลามาขายแล้วเอามากินด้วยนะฮะเป็นทำอาหารในครอบครัวเพราะฝนมันตกมันไปกรีดยางไม่ได้ อยากให้เจ้าหน้าที่เห็นใจชาวบ้านหน่อยรีบปฏิบัติงานให้เสร็จ

ป่าเหนืออ่างเก็บน้ำคลองป่าบอน

ข้าวสารยังพอเหลือบ้างแต่เวลาเด็กเด็กอยากกินพวกผลไม้เนี่ย
ก็จะเข้าป่าไปหาให้ตอนนี้ก็เข้าไปหาไม่ได้เหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าป่าลึกบางทีก็ต้องมีแอบไปเพราะว่า
ก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้าถามว่ากลัวเสียแป้งไหมขอบอกเลยว่า
ไม่กลัวตอนนี้กลัวตำรวจมากกว่าที่เขาห้ามไม่ให้เข้าป่าไปหา
อาหาร ขณะเดียวกันมีชาวบ้านริมป่านะครับไปเจอฝูงนกเงือก
มากกว่าห้าสิบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ บินว่อนเหนืออ่างเก็บน้ำ
เขาหัวช้างแล้วก็ในหมู่บ้านริมเขา ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านเขาบอกเขาเป็นห่วงนี่แสดงว่านกเงือกเนี่ยแตกตื่นจน
บินหนีออกจากเทือกเขาบรรทัศน์แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าบางที
มันมีพวกเฮลิคอปเตอร์มาบ่อยไง อ่าแล้วเจ้าหน้าที่เดินลัด ค่ะ
ระเวนอย่างเงี้ยสัตว์หลายหลายอย่างสมเสร็จเลียงผาเก้งเสือไฟ
หมูป่าหนูริงแมวดาวนกต่างนกเงือกอย่างนี้ฮะคือมันมัน
หายหมดแตกตื่นกันหมดช่วงหน้าฝนแบบนี้บางทีเนี่ยเขาปิดป่าอยู่
แล้วห้ามคนเข้าเพราะมันจะกระทบกับสิ่งแวดล้อม กลายว่าตอน
เนี้ยชาวบ้านเข้าไปหาของป่าไปจับปลาไม่ได้แต่กลายเป็น
เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหเดินทั่วป่าเลยในช่วงหน้าฝนที่ปกติ
เขาจะปิดเขาปิดป่า ค่ะคือต้องบอกว่ายิ่งอยู่นานชาวบ้านก็
บอกว่าเขายิ่งเดือดร้อนอะนะคะล่าสุดวันนี้ถือป้าย
ไวนิลแล้วนะคะบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วนอกจากชาวบ้านจะทำ
มาหากินลำบากดูสินี่ถนนถนนเนี่ยมันยังเรียกว่าเป็น
ถนนได้อยู่หรือเปล่า พังหมดเลย นี่รองผู้ว่ารับเรื่อง โอ้โหนี่
แล้วนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสานป่าไม้พยายามช่วยเหลือ
ทุกทางค่ะที่น้ำตกโตนตกนะคะที่อำเภอปะเหลียน
จังหวัดตรังอะค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะคุณ
ทรงกรดสว่างวงมาเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องอุปโภค
บริโภคให้กับชาวบ้านชุมชนบ้านตระแล้วก็กลุ่มเปราะบาง
ยี่สิบเจ็ด ราย เป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากการ
ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
ค่ะ ก็พอมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเสร็จเนี่ยชาวบ้าน
ชนบ้านตระที่นำโดยนายล่องเพชรสุดตัวแทนองค์กร
บ้านตระและชาวบ้านอีกกว่าสามสิบคนเนี่ยถือป้าย
ไวนิวเขียนเอาไว้เลยนะคะบอกว่า บ้านตระได้รับผลกระทบ
จากการที่เจ้าหน้าที่ไล่ล่าเสียแป้งนาโนตหรือนายชว
ลิตทองด้วง มีหนังสือห้าฉบับบรรจุใส่ซองมามอบให้
กับในอำเภอปะเหลียนให้หัวหน้าเขตรักษา
สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัศน์ให้ผู้บัญชาการตำรวจภู
ธรภาคเก้าให้ผู้ว่าตรังให้นายกอบตปะเหลียนด้วย
อืมคือในร่องบอกว่าเส้นทางสัญจรเข้าออกบางจุดมัน
เสียหายหนักมากมันก็เลยเกิดผลกระทบหลายอย่างอย่างเช่น
จุดรับส่งนักเรียนรับส่งคนป่วยไปรักษาตามสถานพยาบาล
อันนี้ลำบากเขามากมากไหนจะเรื่องทำมาหากินของ
ชาวบ้านการเดินทางเข้าออกชุมชนอีกนี่ถนนมันพังถึง
ชาวบ้านเนี่ยได้รับอุบัติเหตุจากการใช้เส้นทางนี้
แล้ว และการที่เจ้าหน้าที่สั่งให้ชาวบ้านประกอบอาชีพ
เพาะตอนกลางวันเนี่ยคือก็ต้องรู้ก่อนว่าวิถีชาวบ้าน
ที่นี่เขาเนี่ยเขากรีดยางแล้วยางมันกรีดตอนไหน
แล้วพี่อุ๋ยมันกรีดกลางคืน ก็บางทีเขาออกตีสอง
ตีสามอืม แล้วที่สำคัญ เขาก็หวาดกลัวตื่นตระหนกหลับ
กันไม่เต็มตื่นเลยสักคืนเดียววิถีชีวิตความเป็นอยู่
อย่างชาวมันนิที่ต้องอาศัยร่วมกับชุมชนเนี่ยเขาก็ต้อง
ย้ายแหล่งที่อยู่อาศัยจากเหตุการณ์นี้เพราะเขาอยู่กัน
ไม่ได้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็รับเรื่องไว้ทุก อืม
อย่างเลยนะคะแล้วก็ให้คำมั่นบอกว่ายินดีที่จะดูแล
แต่เรื่องโครงสร้างถนนสายนี้เนี่ยเดี๋ยวจะยื่นกับทาง
ป่าไม้มันยื่นได้ทางป่าไม้หน่วยงานเดียวยื่นโดยตรง
จะง่ายกว่าเพราะถ้ายื่นผ่านรองผู้ว่าเดี๋ยวมันผ่านหลาย
ขั้นตอนซึ่งถนนชำรุดเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน
นี้รองผู้ว่าบอกเห็นใจในความยากลำบากของชาวบ้าน
จริงเดี๋ยวจะพยายามหางบประมาณแล้วก็จะประสานป่า
ไม้ให้ อ่าคือวันนี้ก็มีฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำ
หน้าที่ในการตามล่าตัวเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ค่ะ เขาก็สะท้อนผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีมา เมื่อช่วง อืม
แรกเนี่ยท่านผู้ชมก็ได้ฟังไปเขาบอกเขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
พอเขาได้รับคำสั่งมาว่าให้ตั้งด่านให้ขึ้น
ไปหาหาเสียแป้งจนกว่าจะมีคำสั่งว่ายกเลิกภารกิจ หรือ
ไม่ก็เจอตัวหรือผ่อนปลนอะไรก็ว่ากันไป มันก็เลยมีคำ
ถามว่าความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะมีคำถามย้อนกลับไป
ถึงคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ทำหน้าที่แล้วไปปล่อย
นักโทษหนีหรือเปล่าเออมันถึงวุ่นวายกัน ต้นเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกดำเนินคดีไปถึงไหนแล้วแล้วมัน
เป็นยังไงกันบ้างเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่
สารากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เสียแป้งนาโนตนี่เป็น
นักโทษชายของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะความจริง
ต้นสังกัดเลยเนี่ยต้นทางเลยเนี่ยไม่ใช่ต้นสังกัด
ที่คุมขังเลยเนี่ยคือเรือนจำกลางพัทธลุงแต่ไปทำ
ตัวเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ที่นั่นก็ส่งมาที่นี่ แล้วมี ค่ะ
จ้าหน้าที่พามาหาหมอเนี่ยทั้งที่หมอเลื่อนไป
แล้ว แล้วปล่อยคนมาเฝ้า ทั้งที่หมอเลื่อนนัดเนี่ย
ไข้ใช่ไหมซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมาจนพาหนีไปได้
เนี่ย เขาก็เลยต้องนะฮะนี่วันนี้ฮะคณะกรรมธิการการ
กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้
แทนรัศดร ก็ขอประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ
จากทางกรมราชธรรมนะฮะคือเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันต้องหาทางป้องกันมันต้องถอด
บทเรียนกันนี่ห้องประชุมศรีวิชัยนะครับศาลากลาง
จังหวัดนครศรีธรรมราช ทางกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนรัศดรก็เน้นสักถามตัว
แทนจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชและกรมราชธรรมเกี่ยว
กับขั้นตอนการย้ายตัวนักโทษจากเรือนจำระหว่างเรือนจำนะเนี่ย
อย่างกรณีนี้จากพัทธลุงส่งมานครศรีธรรมราชถือการ
ส่งนักโทษจากเรือนจำไปหาหมอนอกโรงพยาบาล นอกเรือนจำ
หาหมอที่โรงพยาบาล อย่างกรณีนี้ก็คือส่งไปโรงพยาบาล
มหาราชนครศรีธรรมราช ว่าทำไมถึงหละหลวม ทำไมไม่
เข้มงวดค่ะทั้งทั้งที่เสียแป้งนาโนตเนี่ยนายชาวลิตทอง
ด้วงเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้เนี่ยโทษจำคุกสูงถึงยี่สิบ
ปี มันควรจะมีพันธนาการที่แน่นหนามีคนคุมที่มันคุม
เข้มกว่านี้หรือเปล่า แหมแทบไม่ต้องย้อนมากท่านผู้ชมตามมา
ตลอดใช่ไหม เจ้าหน้าที่ไปคุมอยู่หน้าห้อง หน้าหน้าที่ ใช่ค่ะ
พักผู้ป่วย แต่ว่ามีคนมาเฝ้าไข้แทนได้มีคนมาเยี่ยม ค่ะ
มีคนมาเยี่ยมได้มีคนมานอนเนียนกับญาติผู้ป่วยคนอื่น
ในห้องได้มาเฝ้าไข้ได้ตั้งสองคนสามคน ผู้แทนจากผู้
บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชชี้แจงว่ากรมราชธรรม
ได้ทำตามระเบียบ ก็คือตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนผู้ที่
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยประละเลยกระทำความผิดแล้ว และ
กำลังสรุปผลการสอบสวนอยู่ ผลการสอบออกมาเมื่อไหร่
จะส่งให้คณะกรรมธิการต่อไป ก็คือยังไม่ออกอีกเหรอคะ ตอน

นั้นเขาบอกว่าตอนแรกบอกจะแถลงและยังสอบสวนไม่เสร็จ
ขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งจนผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ก็
ยังยังเหรอคะ แต่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ถูกแจ้งแจ้งข้อหา
ไปแล้วใช่ไหม คุณสุภวิทย์ทวีสุขการนะฮะเป็นนัก ทันทวิทยาชำนาญ
การพิเศษตอนนี้รักษารัชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลาง
นครศรีธรรมราช ชี้แจงบอกว่าผู้บัญชาการเรือนจำกลาง
เข้าพื้นที่พัทธลุงและตรังเพื่อติดตามตัวที่มารับตำแหน่งใหม่นะฮะ
ตอนนี้วันนี้ที่ไม่ได้มาชี้แจงเนี่ยเนื่องจากลงพื้นที่ไปพัทธลุงกับตรัง
เพื่อไปติดตามตัวเสียแป้งนาโนต แล้วก็ชี้แจงสาเหตุที่เรือนจำพัทลุง
ส่งตัวเสียแป้งมาที่นครศรีธรรมราชเนื่องจากมีพฤติการกระด้างกระเดืองกับเจ้าหน้าที่
ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลข่มขู่เจ้าหน้าที่เรือนจำ ก็เลยบันทึกประวัติเอาไว้
แล้วก็ส่งตัวมาที่เรือนจำความมั่นคงสูงคือเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
จากนั้นได้รับการพิจารณาให้ไปรักษาตัวนอกเรือนจำจากแพทย์ที่มาตรวจตามโครงการรัชธรรมปันสุข
โดยทางเรือนจำไม่ทราบว่าแพทย์เลื่อนนัด ก็เลยให้ไปตามนัด
ขณะนี้ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเจ้าหน้าที่เรือนจำสี่ราย
คือเจ้าหน้าที่ขณะเข้าเวรตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเวรตรวนเจ้าหน้าที่เปลี่ยนตรวนและกุญแจ
แล้วก็ตัวผู้อำนวยการส่วนควบคุม ก็เริ่มสอบตั้งแต่สิบหก ที่ว่า เริ่มสอบย้อนหลังตั้งแต่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คงจะไล่ตั้งแต่มีการนัดอะไรของหมออะไรพวกนี้ด้วย
แล้วก็มีพลตรีสมชายซื่อต่อตระกูลนะครับวันนี้นะฮะ
ดำเนินการอย่างละเอียดออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องไปเจ็ดราย
ให้การสอดคล้องและเชื่อมโยงไปหาบุคคลอื่น
และยังตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เรือนจำสามราย
จากกล้องวงจรปิดที่เสียแป้งพยายามหนีตั้งแต่คืนแรก
เป็นเหตุให้ออกหมายจับฐานละเว้น
และอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลออกหมายจับ
คนที่เป็นคนช่วยเหลือเพิ่มเติม
เหมือนที่ผมบอกครับว่าจากการรวบรวมเนี่ยมันยังไม่ชัด มันยังไม่ชัด จากห้องเขาไม่อยู่ครับสองคนนั้น เขาไม่ได้อยู่ในห้องไม่ได้อยู่ที่เตียงตลอดเวลาเขาอยู่ข้างนอกได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่พยาบาลเท่านั้นว่าไอ้ ชาวลิตหนีแล้วก็ถึงขึ้นมานะครับความผิดของเขาก็คือการไม่ปฏิบัติหน้าที่การละเว้น

เท่านั้นเองนะครับส่วนอีกคนนึง
ที่ไม่ใช่ผู้คุมในผับนั้นก็เกี่ยว

รายละเอียดก็อยู่ในสำนวนทำให้เห็นเชื่อว่า

มีส่วนนะครับเราก็ขอหมายจับไป อ่านี่
อย่าว่าจะจับตัวเสียแป้งยากเลย
หาตัวคนที่ปล่อยประละเลยจริงทำผิดจริงยังยากเลย

ของสภาผู้แทนรัศดรที่มาตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย

พบว่าทุกฝ่ายมีระเบียบดีแต่ผู้ปฏิบัติบกพร่อง
เดี๋ยวก็ต้องหาทางป้องกันกันต่อไป
คณะกรรมธิการจะไปฟังข้อเท็จจริงจากทางโรงพยาบาลด้วยนะครับ
และจะรวบรวมคำชี้แจงทั้งหมดสรุปเป็นข้อเสนอแนะ
ไปยังฝ่ายบริหารที่เขาควบคุมดูแลกันต่อไป